เปิดปากกับภาคภูมิ
ภาษีเนี่ยสองเดือนแรกเนี่ยที่เข้าไปคุยเนี่ยสองเดือนแรกเนี่ยผมโดนเกือบเกือบร้อยล้านแล้วครับ
ซึ่งผมไม่ได้รู้ในขั้นตอนในตรงนี้เลยผมก็รู้สึกว่าผมโดนขบวนการนี้หลอกแล้ว
อยากให้คนที่เอาประโยชน์ตรงนี้ไปทำแล้วเขาได้ประโยชน์ไปให้ออกมารับผิดชอบหน่อยครับ
คนที่เขาบอกว่าเขาอยากมาเปิดปากอยากมาเปิดความจริง
อยู่ดีคนนึงเนี่ยตอนนี้เป็นหนี้นะที่กรมสรรพากรเขาบอกว่า
คุณต้องมาชำระภาษีเป็นหนี้อยู่เนี่ยแปดร้อยกว่าล้าน อีกคนนึงบอก
ว่า จดหมายเรียกจดหมายแจ้งยังไม่มาหรอกแต่ไปตรวจสอบแล้ว
ท่าทางจะโดนเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบล้าน จุดเริ่มต้นของทั้งคู่ บอกว่าไว้
ใจไว้ใจคนที่คิดว่าเชื่อใจได้ไปเปิดบัญชีให้เขาเพื่อหวัง
หมุนเวียนต่างในบัญชีจะได้ดูดีหน่อยแล้วจะเอาบัญชีไปกู้
ซื้อบ้านไปยื่นกับแบงค์ ไปไปมามาเนี่ยถูกเรียกเก็บภาษี
แปดร้อยกว่าล้านคนหนึ่งนะฮะอีกคนนึงก็กลัวเพราะโดนเหมือนกันเลยสงสัยจะ
โดนเหมือนกัน น่าจะโดนหกสิบเจ็ดสิบล้าน ทั้งคู่บอกว่าอยากมาเปิดปากอยาก
คนที่เขารู้จักเนี่ยชื่อดนกับมิกซ์ดนนี่เป็นผู้ชายมิกนี่
เป็นผู้หญิงนะฮะสามีภรรยา คุณดนเสียชีวิตไปแล้วแต่คุณมิกเนี่ย
เราก็อยากจะคุยกับเธออยู่เหมือนกันนะครับถ้าคุณมิกดูอยู่นะฮะ
ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ

เราก็พยายามหาความจริงว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อจะเป็นอุทา
หรณ์ด้วยเพื่อจะมาถอดบทเรียนกันด้วยความจริงเรื่องบัญชีม้าเรา
เจอข่าวเรื่องนี้มาเยอะแต่ครั้งนี้เนี่ยมันหนักกว่าแปดร้อยกว่า

ทั้งสองคนอยู่กับเราที่เปิดปากนะครับท่านผู้ชมครับ คุณนุช
นะฮะคุณนุชสุรนุษย์นะครับอีกคนนึงคือคุณเอคุณเอกุลวิวัฒน์
สวัสดีทั้งสองท่านครับ ทั้งสองท่านพอเจอเรื่องนี้เข้าไปไป สวัสดีครับ
ขอความช่วยเหลือกับพี่พิทักษ์นะฮะพี่พิทักษ์สิริวงศ์เป็น
นายกสมาคมพิทักษ์ประชาราษฎร์นะฮะสวัสดีครับ แล้วผมก็เชิญทนาย
เกิดผลแก้วเกิดมาด้วยสวัสดีครับทนายครับ ทนายเกิดผลแก้ว สวัสดีครับ
เกิดฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยเมื่อกี้นั่งคุยกันทนายเกิดผลบอก
ท่าทางเดี๋ยวจะผิดประเด็น อาจจะหลงประเด็นความจริงแล้ว ครับ
เขายังสู้ได้นะ ยังมีโอกาสสู้ได้ ยังมีโอกาสสู้ได้ครับ
เลย ที่คุยกันมาดีว่าโอ้โหแปดร้อยกว่าล้านคุณเอบอกสงสัยจะโดนหก
กว่าล้านนะผมเนี่ย เดี๋ยวลองฟังค่อยๆไล่กันไปนะฮะเอา ครับ
จุดเริ่มต้นก่อน เริ่มจากคุณนุชก่อน เพราะคุณนุชนี่คือ ครับ
คือต้นเรื่องเลยใช่ไหมคนแรกเลยก่อนที่คุณเอรู้จักกันอยู่
แล้วอ่าเคยเจอกัน พอทราบเรื่องเขาก็เลยแบบสงสัยเคยเจอกันครับ
เราจะโดนด้วย คุณนุษย์มันเกิดอะไรยังไงขึ้นเอาเริ่มต้น โดนด้วย
ตั้งแต่ที่บอกว่าเปิดบัญชีก่อนอยากจะให้บัญชีเราสวยมี
ตัวเลขเยอะเยอะแล้วจะไปกู้ซื้อบ้าน มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ในตอนนั้น คือตอนแรกนะคะคือเราอยากความฝ่ายฝันเราอยากมี
บ้านสักล้านสองล้านนะคะแล้วก็มีสักเท่าไหร่นะสักล้านสองล้านค่ะบ้าน
หลังละล้านสองล้านค่ะอยากจะมีบ้านค่ะซึ่งต้องกู้ใช่ค่ะอ่า
ก็เลยว่าอะโอเคแล้วเขาก็ให้ไปรู้จักกับคือพี่ดนนะคะ
นายดนก็เลยอ่าให้รู้จักกันเขาบอกว่าเออเดี๋ยวแค่ไปเปิด
บัญชีเปิดสมุนให้พี่เดี๋ยวพี่จัดการให้ทุกอย่างเลยครับ
ค่ะแล้วก็อะโอเคมันก็โปรไฟล์ของเขาอะดีมากค่ะ
เขามีบริษัทหลายหลายบริษัทเขาบอกว่าพี่มีบริษัทจริง
ซื้อขายจริงครับทุกอย่างจริงหมดค่ะเมษาหกสามช่วงโควิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นุษย์ตกงาน แต่นุชอยากซื้อบ้าน
หลังละล้านสองล้าน มีคนบอกบัญชีมันต้องสวยนะ

ไม่อย่างนั้นกู้กู้ไม่ผ่านแบงค์นะ
เลยแนะนำให้รู้จักกับดน

ซึ่งเขาแบบโอ้โหโปรไฟล์ดีมากมีงานที่ธุรกิจ

พอไปเจอแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยหกเดือนได้แน่นอนกู้ซื้อบ้านได้แน่นอน
เขาบอกว่าเขาจะเอาบัญชีหรืออะไรยังไง

ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกรรมการในบริษัท
และเป็นกรรมการในบริษัทของเขาด้วยอย่างนี้หรอ

ตอนนั้นเราเราเราคิดยังไงตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
โอ้โหตอนนั้นก็ ก็จะบอกว่าไงไม่รู้ไม่รู้จะไปทางไหนเลยค่ะ
ถ้ารู้ว่ามีแบบภาษีเข้ามาแปดร้อยกว่าล้านอย่างนี้

ถามถามจริงนุษย์ตอนนั้นนะ เราก็เราก็ตกงาน

ถ้ามันกู้ผ่านแล้วแล้วเราจะเอาอะไรผ่อนนะ
ก็กะว่าโควิดมันคงไม่นานเรายังมีงานพวกฟรีแลนซ์พวกสอนว่ายน้ำหรืออะไรอย่างนี้ด้วยค่ะมันยังพอผ่อนได้
ก่อนหน้านี้ทำอะไรฮะก่อนที่จะตกงาน

เราก็คิดว่าเดี๋ยวโควิดมันหายเราคงมีงานแล้วนะ

ตอนนั้นรู้สึกไหมว่าเออถ้าไปเอาบัญชีไปทำอย่างนี้แล้วมันมันผิดมันไม่ถูกมันไม่ใช่รายได้จริง มันไม่ใช่เงินเข้ามาจริง
เราก็เห็นว่าเขาเป็นการ มีบริษัทจริงอะไรจริงเราก็ไม่ได้คิดเอกใจหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะ

แต่เรื่องที่ว่าผิดถูกยังไงกับทางแบงค์ เรา
เรากะว่าเออกู้ซื้อบ้านมาไงเราก็ต้องผ่อนอยู่แล้ว

เราก็เลยคิดว่าเออไม่น่าจะมีปัญหา ค่ะ

ใช่ไหมเมษาหกสามค่ะแล้วเปิดบัญชีให้ช่วงนั้นเลยหรือเปล่า ค่ะ

อันนี้คือของคุณนุษย์ ของคุณเออะ

เห็นบอกเหมือนกันไหมก็คืออยากได้บัญชีไป ไปกู้ ซื้อบ้านมา แนวเดียว

คุณเอเจอกับ ทั้งดนแล้วก็มิกเลยใช่ไหมฮะ

ช่วงกรกฎาครับกลางปี

คนละช่วงกันแล้วห่างกันสักโอ้ปีปีปีกว่า

ตอนนั้นเขาก็ทำธุรกิจผมทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอยู่แล้ว

ทำในส่วนนี้อยู่ด้วยก็เลยไปจอยกันในเรื่องของรับเหมาก่อสร้าง
คุณดนเขาก็ทำ เขาก็ทำรับเหมาก่อสร้าง เขาทำด้วย

รู้จักกันอืมอ่าแต่ทีเนี้ยผมเห็นว่าเขามีบริษัทหลายบริษัท

แล้วเขาก็มีทำอสังหาด้วยทำเรื่องบ้านเรื่องอะไรอยู่ด้วย

ตัวเราเองเรายังไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเอง
ไม่เคยมีบ้านของตัวเองเลย ทำมา

ประมาณสักล้านสองล้านเหมือนกันเนี่ยครับ

ก็พูดคุยกันกับคุณธรดล เบื้องต้น

ด้งรายได้ต่างไปกู้แบงค์

อยากจะกู้สักล้านสองล้าน

ใช่โดยโดยมีเราเป็นกรรมการผู้มีอำนาจ อืม
เราจะได้มีชื่อในบริษัทนั้น
ก็บริษัทนั้นไปกู้ได้

เขาซื้อโทรศัพท์แล้วก็ทำแอปพลิเคชันให้เขาไปด้วย

ซื้อโทรศัพท์มือถือเพื่อสมัครแอป

ลายเซ็นก็เซ็นไปเซ็นไปสองสองสามชื่อได้ครับ

ทั้งมีบัตรประชาชนตัวจริง

แล้วก็โทรศัพท์ที่เขาเอามาให้เรา

เปิดแอปลงแอปให้ ค่ะ

ขั้นให้บัตรประชาชนตัวจริงเลยเหรอ?

เอาบัตรประชาชนตัวจริงมาเอาบัตรประชาชนตัวจริงมา

แล้วก็ด้วยความอยากได้เขาบอกว่าแค่หกเดือน
เราก็ไม่คิดว่าจะนานมาก
เดือนเนี่ยได้บ้านแน่นอน

จากการกู้สินเชื่อกับธนาคารเนี่ยครับ

เหมือนกันเลยค่ะมารูปแบบเดียวกันเลยค่ะ

เขายังไงคือบุคลิกท่าทางเขาดูแล้วแบบ

คือเพื่อนที่แนะนำเนี่ยรู้จักเขานานมากแล้วค่ะ

แล้วก็เพื่อนก็ไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรแบบนี้
แล้วเขาก็เออแนะนำแนะนำอะไรอย่างนี้

ทีนี้เขาได้ไปหมดแล้ว

ลายเซ็นอีกสองสามลายเซ็นใช่ไหม
เวลาผ่านมา คุณดนเขาเสียชีวิต

คุณดนเสียชีวิต หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น

ภรรยาเขามาสารต่องานตรงนี้ครับ
เขามาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ
เรื่องบัญชงบัญชีเงินหมุนเวียนเอกสารที่เอามา

แต่มันก็โดยเฉพาะนุษย์เนี่ยมันต้องเกินหกเดือนมานานแล้วนะ

ผมเปิดเมื่อสองพฤศจิกาหก

ใช่เปิดหลังจากคุณธรดลตาย

เพราะคุณมิกเขาบอกไม่เป็นไรสามีตาย

แต่ของเอตอนนั้นมัน มันหลายมันเกินหกเดือนตั้งนานแล้วนะ
ถ้าช่วงเราก็หกเดือนเสร็จปุ๊บเราก็ทักทวงเขาไป
ใช่ไหมคะทวงเข้าไปว่าเออพี่มันหกเดือนแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเออเนี่ยมันยังขาดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าระบบการกู้ซื้อบ้านหรืออะไรอย่างนี้มันต้องทำอะไรบ้าง
เขาก็หลอกเราไปเรื่อยมันต้องอีกหกเดือนนะครับ
อีกหกเดือนนะมันขาดตรงนี้มันต้องเสริมตรงนี้อีกหกเดือนอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งเราไม่ทราบ

ท่านผู้ชมครับระหว่างนี้เนี่ย คุณนุชกับคุณเอเขาไม่ได้รู้จักกันนะฮะ ทั้งคู่ไม่ได้รู้จักกันนะ

อันนี้คือต่างคนต่างที่เลยคุณนุษย์อยู่ที่ไหน

อยู่ร้อยเอ็ดคุณดนอยู่ที่

อยู่รัฐพร้าวกรุงเทพ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็คือไปเจอที่ร้อยเอ็ดหรือเปล่า ไม่
คือบ้านเกิดอยู่ละเอียดแล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพ

เพียงแต่ว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณมิกเขาเคยชวนมากินข้าวกัน
ในฐานะคนที่เคยรู้จักทั้งคู่อยู่แล้ว
มามากินข้าวกันก็เลยเจอกันตอนนั้นนั่นแหละ ครับ
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น หลังจาก นุชถูกผัดผ่อนมาเรื่อย

คุณเอเองก็เพิ่งเปิดบริษัทไม่เท่าไหร่ ครับ
แล้วอยู่ดีเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นก็คือ

จนกระทั่งไปถึงใบแจ้งจากสรรพากรว่า
คุณต้องชำระภาษีแปดร้อยกว่าล้าน
คุณเอทราบข่าวของคุณนุษย์
เพราะเจอกันตอนนั้นแล้วก็ได้คุยกันติดต่อกัน

ดูแล้วท่าทางเราเนี่ยจะโดนหกสิบเจ็ดสิบล้าน ครับ

เปิดปากกับภาคภูมิ

ฟังเรื่องของคุณนุษย์กับคุณเอ

ทนายเกิดผลก็ยังคุยกันอยู่พี่พิทักษ์ด้วย
นี่สองคนนี้นี่บัตรประชาชนยังไม่อยู่กับตัวเลยเหรอ

เขาส่งเขาส่งบัตรประชาชนกับ บุ๊กแบงค์ให้มาปิด

ที่คุณมิกเอาไปให้อีกคนอีกทอดหนึ่ง

ชื่อสุกชัดมั้งใช่ไหมที่พี่พิทักษ์คุยด้วย
คือคือนอกจากคุณดนที่เสียชีวิตไปแล้วกับคุณมิกที่เป็นภรรยา
เขาจะมีอีกสองคนที่จะไปเปิดบัญชีกับเรา
มาคอยลกมาคอยรับเอกสารอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า

บอกยังอยู่ห้องเช่าห้องพักอะไรอยู่เลยใช่ไหม

อยู่ห้องเช่าตกงานอยู่หรือเปล่าตอนนี้ยังตกงานอยู่

เอกสารจากกรมสรรพากรนี่ฮะ
คือที่เรียกมาเนี่ย เป็นชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่ง
แล้วคุณเอที่มีชื่อนามสกุลจริงคุณนุชนะฮะที่มีชื่อนามสกุลจริงนะคุณสุรนุชเนี่ย จะต้องร่วมในการดำเนินการชำระภาษี
แต่นู่นนะฮะ อยู่กับสำนักงานสรรพากรในพื้นที่สระแก้ว แปดร้อยหกสิบเจ็ดล้านกับอีกเก้าแสนกว่าบาท
ในวงเล็บยังไม่รวมเงินเพิ่มตามกฎหมาย คืออะไรฮะทนายเกิดผลเงินเพิ่มตามกฎหมาย
เงินเพิ่มคือเงินที่ปรับเราล่าช้า ครับ ปรับย้อน หลัง เขา ให้ไปดำเนินการภายในสิบห้าวัน โอ้โห ครับตอนนี้ ติดต่อไปหรือยัง
ไม่รู้ว่าจะไปคุยอะไรกันคือเอาเป็นว่าตอนนี้คุณนุษย์เขาบอกเขามึนไปหมดแล้วครับคุณเอเองก็ครับต้องโดนตอนนี้ท่านโคศกกรมสรรพากรอยู่กับเราที่เปิดปากนะฮะจะได้ขออนุญาตพูดคุยเลยเผื่อน้องทั้งสองท่านมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับท่านสมหมายสิริอุดมเศษนะครับท่านเป็นที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษีในฐานะโฆษกรม

ตามหนี้เนื่องจากว่า ผู้เสียหายเนี่ยเอ่อมีผู้แนะนำอยู่ที่ร้อยเอ็ดถูกไหมคะ คุณสุรนุชนะคะค่ะ เอ่อเท่าที่ดูข่าวเนี่ยคือคุณสุรนุชเนี่ยเป็น หุ้นส่วนผู้จัดการ ของห้างส่วนจำกัดแห่งนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคุณนุชน่าจะเป็นเอ่อ ผู้จัดการเอ่อหุ้นส่วนผู้จัดการหอ่า ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ รือ เอ่อหุ้นส่วนผู้จัดการที่ไม่จำกัด

ไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้คุยกันชัดๆเขาจะได้ฟังกันด้วยนะฮะขอขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวต่อสายอีกทีนึงนะครับ คือแต่เท่าที่ฟังเบื้องต้นเนี่ย น้องเขามีชื่อเป็น ผู้หุ้นส่วนที่ไม่จำกัดการรับผิดเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการยังไงให้ทนายเกิดผล อ๋อ หุ้นส่วนผู้จัดการ คือในห้างส่วนห้างส่วนจำกัดนะครับห้าง
ถ้าห้างเป็นหนี้เราก็เป็นหนี้ด้วยถ้าห้างล้มละลายเราก็ล้มละลายด้วย
เท่ากับว่าหนังสือของสรรพากรที่สะแก้วที่ไม่รู้ล่ะ ครับ
คือคุณนุษย์เองก็ยังบอกหนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรยังไง

เขาแจ้งมาว่าห้างหุ้นส่วนของคุณเนี่ย

เป็นหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดการรับผิดเนี่ย
คุณต้องไปชำระภาษีแปดร้อยหกสิบเจ็ดล้านกว่าบาท

ถ้าตามหนังสือนี้เมื่อห้างมีรายได้
และห้างเป็นหนี้ ครับ แล้วไม่ไปชำระ
หุ้นส่วนผู้จัดการก็ต้องร่วมรับผิดกับห้างด้วย
เพราะต้องไปร่วมกันรับผิดชดใช้กับ ห้าง ต่อสรรพากร
ท่านท่านโฆษกรมสรรพากร ครับ

คือเท่าที่ฟังจากท่านโฆษกก็คือ
ยังไงซะในเมื่อคุณมีชื่อตรงนี้

เขาสามารถที่จะไปไปไล่เรื่องราวหรือว่าไปร้อง
หรือว่าไปคัดค้านการเรียกเก็บได้ไหมว่า

ใครเอาชื่อไปอยู่ในบริษัทนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดตรงนี้
ก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้เรื่องจริงเนี่ยฮะท่าน
คืออย่างนี้นะคะต้องเรียนให้คุณภาคภูมิ
แล้วก็ผู้เสียหายทราบนะคะ ครับ
ก็คือการตรวจแนะนำก่อน
เชิญพบถ้าไม่มาเราก็จะออกหมายเรียก

แต่คาดว่าทางผู้เสียหายเนี่ย
อาจจะไม่ได้มาพบเจ้าพนักงาน
พอไม่มาชี้แจงแล้วก็ไม่มาบอกเหตุผล

อะไรต่างนะคะ ทางสรรพากรก็จะต้องประเมินตามเอกสารหลักฐานที่เรามี
เพราะตอนนี้เท่าที่รู้ที่ดูเนี่ยมันเป็นหนี้คือประเมินแล้ว
ตอนนี้เป็นหนี้ภาษีอากรค้างอยู่ที่กรมสรรพากรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครับ
มันก็เลยเวลาการอุทธรณ์เพราะว่าเขาจะต้องอุทธรณ์ภายในสามสิบวัน
นับจากได้รับแจ้งอันนี้เท่าที่ดูเนี่ยเห็นบอกว่า
หนังสือเขาได้มาตั้งนานแล้วอะค่ะ ครับมันเลยเวลาอุทธรณ์แล้วอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แล้วก็อาจจะต้องไป เอ่อต้องไปแจ้งความไปอะไรเพราะว่าไม่แน่ใจว่า
คดีนี้มันจะต้องมีในเรื่องของอายะอะไรหรือเปล่า
ในประเด็นยังไม่ได้ดู ในรายละเอียดนะครับเพราะว่า ถ้าเราพูดไปมัน
เป็นรายละเอียดของบริษัทซึ่งอาจจะผิดอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่อันนี้ค่ะคือพอเขาเป็นหนี้ภาษีอากรค้างนะคะ
อย่างที่บอกค่ะมันมันเป็นกระบวนการซึ่งเป็นหนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าเขามีทรัพย์สินอะไรหรือเปล่า
อันนี้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายก็คืออยู่ขั้นตอนก็ต้องไปดูไม่มีทรัพย์สิน
ก็ไปกระบวนการของการ ฟ้องร้องสุดท้ายถ้าไม่มีก็ต้องเป็นบุคคลล้มละลายอะไรอย่างเงี้ย ท่าน
โฆษกครับอย่างนี้เราเราสามารถบอกได้ไหมฮะในหลักการทั่วไปนะฮะ
ผมทะเบียนบ้านอยู่ร้อยเอ็ด แต่ผมอยู่กรุงเทพ เอาละหนังสือแจ้งไปแจ้งไปที่ร้อยเอ็ด
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้จริงเลยจนกระทั่งเอาเนี่ยสุดท้ายมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
เรายังสามารถไปไปอุทธรณ์อะไรได้อีกไหม
คือมันต้องมีเหตุผลนะคะคือการอุทธรณ์เนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเขาต้องไปยื่นคำคำขออุทธรณ์
เพราะว่ามันออกออกไปแจ้งไปแล้วแต่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เขาก็ต้องไปดูว่า
อันนี้มีเหตุผลหรือเปล่าในการที่จะอุทธรณ์ ซึ่งทาง ตัวหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ย
ก็จะต้องไปพบเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปให้เอกสารนะคะไม่แน่ใจว่าผู้เสียหายเนี่ยมีเอกสารที่จะไปประกอบการอุทธรณ์หรือเปล่าอะค่ะ งั้น
งั้นเราต้องไปที่ต้นทางที่สะแก้วหรือว่าที่ร้อยเอ็ดฮะอย่างของของคุณนุษย์เนี่ย
หน่วยประเมินอยู่ที่สะแก้วอะค่ะก็ต้องไปยื่นอุทธรณ์ที่สะแก้ว
หรือสะแก้วเนี่ยขึ้นอยู่ที่สำนักงานสหกรณ์ภาคห้า ค่ะอยู่ที่ชลบุรีค่ะ ครับ
จะไปยื่นผ่านที่สะแก้วหรือที่ภาคห้าก็คือที่ชนบุรีก็ได้
คือถ้าสุดท้ายปลายทางเนี่ยฮะท่านโฆษกครับ อย่างคุณนุชเนี่ย
พูดตรงอะแปดร้อยกว่าล้านเนี่ยเขาไม่มีไม่รู้จะเอาที่ไหนมาจ่ายหรอก
ก็คือกระบวนการสุดท้ายก็คือถูกฟ้องล้มละลายใช่ไหมฮะ

ค่ะใช่ค่ะก็คือเป็นกระบวนการตามขั้นตอนของข้อกฎหมายอะค่ะ
โอ้โหมีมีบ่อยไหมฮะเคสประมาณอย่างนี้ฮะที่ว่าโอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
อยู่ดีแบบมีคนเอาชื่อไปสวมชื่อกรรมการชื่อหุ้นส่วนชื่อบริษัทอะไรต่างนานาเนี่ย
มีบ่อยนะคะมีทั้งกรณีที่ไม่ได้ถูกสวมชื่อแล้วก็มีทั้งที่ขอยกตัวอย่างทั่วไปนะคะ
อย่างเช่นบางคนเนี่ยให้ชื่อเขาไปแล้วเขาก็ไปรับทำงานเนี่ยมีรายรับเกินล้านแปด
เขาก็ไม่รู้แล้วก็พอมีข้อมูลมาที่สรรพากรเนี่ยเกินล้านแปดต้องจดแวตใช่ไหมคะ พอ อืม
จดแวดแล้วเขาไม่ได้จดเนี่ยเขาจะต้องถูกประเมิน ซึ่งมีหลายรายเขาก็บอกเขาไม่รู้
ก็ให้ใช้ชื่อไปรับจ้างทำอะไรนะคะแล้วก็มันยังมีอีกนะคะ อันนี้น่าน่ากลัวก็คือ ที่ เอ่อ ครับ ยังไงฮะ
พอให้ชื่อให้อะไรเขาไปแล้วเขาไปจดเป็นบริษัทหรือเป็นห้างเนี่ยแล้วไปออกใบกำกับภาษี
โดยชอบเนี่ยหรือเรียกว่าใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยมันจะมีในเรื่องของอาญาด้วยซึ่งอันนี้จะน่ากลัวด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเตือน ประชาชนหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่จะให้เอกสารสำคัญ
อย่างเช่นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือไปเปิดบัญชีอะไรเนี่ยต้องต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่า
ข้อกฎหมายมันยังมีอีกหลายเรื่องที่ถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่คุ้มอะค่ะ
เอาเป็นว่า ที่เป็นข่าวเนี่ยเห็นบอกว่าแค่แบบอยากได้เงินมากู้ซื้อบ้าน ใช่ครับเอาเป็นว่า
รีบไปติดต่อสรรพากรต้นทางดีที่สุด แล้วกระบวนการต่างๆก็ก็ไปขออุทธรณ์อะไรก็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

ครับเดี๋ยวให้คุณนุษย์โทรไป ได้แล้วก็โทรไปสระแก้วก็ได้ค่ะ ได้ได้ได้บอกทางพื้นที่ ท่าน
ไว้แล้วอะค่ะว่าถ้ามีอะไรให้คำแนะนำ ผู้เสียหายก็ให้คำแนะนำไปเพราะว่า ครับ
กรมสรรพากรก็ อยากจะ ให้ให้ข้อมูลนะครับก็อย่างตอนนั้นไม่ได้ไป
ต่ออะไรอย่างเงี้ยก็พี่ก็ต้องดำเนินการตามเอกสารหลักฐานที่เรามี
แต่ท่านโฆษกบอกได้แจ้งทางสะแก้วไว้ให้แล้วนะมีอะไรก็ลองติดต่อไป
โฆษกเขาจำเป็นจะต้องพาคนต้นทางไปไหมอย่างคนที่ว่ารับเปิดบัญชี
เอาชื่อเอาบัตรประชาชนอะไรเข้าไปเนี่ยจำเป็นต้องถึงขนาดนั้นเลยไหม
พาไปด้วยได้ก็ดีนะคะแต่ ตามข่าวเนี่ยบอกติดต่อเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ ใช่ฮะติดต่อไม่ได้เลย
เอาเป็นว่าบอกเอาไว้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดหาคนต้นทางไปได้ก็ดี

ตอนนี้ ยังไม่มาหรอกจากสรรพากร ยังไม่มา
แต่คุณเอบอก ผมไปถามมาแล้ว มาแน่ เท่าไหร่นะ มาแน่ มาแน่ครับ ครับ เบื้องต้นก็

เท่าที่ฟังจากประเด็นของทั้งคู่เนี่ยคุณนุษย์คุณเอเนี่ย

เรื่องที่ว่าอยากจะให้บุ๊กแบงค์เราดีหน่อย

เวลานี้มันมันไม่มีอะไรไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเปิดบัญชีส่วนตัวนะ

ชัดเจนว่าเป็นหนี้สรรพากรคงค้าง
ในนามของห้างหุ้นส่วนจำกัด

ต้องเข้าใจก่อนนะเพียงแต่ว่า

หุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดเลย
หุ้นส่วนผู้จัดการต้องร่วมรับผิดกับห้าง

หนี้ภาษีอากรเนี้ยเป็นหนี้ของห้างนะ

ขออนุญาตนิดเดียวท่านผู้ชมด้วย

ดูแววตาเปล่งประกาย

เพราะเมื่อกี้ยิ่งคุยยิ่งมีข้อ ข้อโอกาสและยังมีปัญหา

ท่านผู้ชมครับกลับมาเปิดปากกันต่อนะฮะ

มันก็น่าจะพอมีทางแต่ต้องสู้ให้ถูกทาง

กำลังเข้าใจเข้าใจว่าตนเองกำลังเดือดร้อน

เพื่อจะได้มีตัวเลขสวย

สรรพากรไม่ได้เรียกเก็บจากเงินภาษีส่วนตัวเรา

ไม่เกี่ยวกับเรื่องไปเปิดบัญชีแล้ว ไม่เกี่ยวเลยครับเพราะ
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยเพราะตอนนี้ภาษีอากรตัวนี้

บังเอิญคุณอยู่ในฐานะหุ้นส่วนผู้จัดการ
ซึ่งไม่รู้ว่าชื่อไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง ซึ่งไม่รู้ไป
อยู่ตรงนั้นดังนั้นคุณต้องจับประเด็นให้ได้ก่อนว่า
ตอนนี้ คุณมีส่วนรับผิดกับห้างไม่ใช่รับผิดเป็นส่วนตัวในนามที่ว่าเอา ไปเปิดบัญชีเพื่อให้เดิน
เมนต์ไม่ใช่อย่างนั้นนะทีนี้พอรู้แล้วว่า
เอ๊ะอยู่อยู่หนี้ภาษีอากรมันมาเกี่ยวข้องกับห้างส่วนนี้ คุณเคยเปิดห้างนี้หรือเปล่าคุณ ไปเป็น กรรมการห้างนี้ตอนไหนครับ เคยเปิดไหม

หมายถึงไอ้แปด
เคยไปมีส่วนในการตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดทำธุรกิจ อะไรยังไง
ให้บัญชีเพื่อนให้บัตรอะไรคนอื่นไปนอกจากดนกับมิกอะไรเนี่ยมีไหม

เพราะฉะนั้นสิ่งแรกต้องไปตั้งต้น
ไปค้นหาความจริงที่สาแก้วก่อนว่าห้างส่วนนี้น่าจะไปเปิด ทำธุรกรรมที่สา
สะแก้วเพราะว่ามันมี ต้นทางที่มาจากภาษีอากรที่สะแก้ว
แก้ว ใช่ ซึ่งเป็นบริษัทเนี้ย เขาทำธุรกิจอยู่ที่สาแก้วอะ อ่า
คุณต้องไปขอคัดหนังสือรับรองของนิติบุคคลก่อน
เมื่อได้หนังสือรับรองมาแล้วไปตรวจสอบต่อไปว่า
มีการปลอมแปลงลายเซ็นลายมือชื่อหนังสือมอบอำนาจ
อะไรอย่างไรแล้วไปเปิดบัญชีที่ธนาคารไหน
คุณไปตามเอกสารเหล่านั้นมาเพื่อ รวบรวมพยานหลักฐาน
ในการพิสูจน์ความจริงว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะวันหนึ่งถ้าคุณไม่มีไม่มีเงินจ่ายภาษีอากร

พากรมสรรพากรจะฟ้องคุณในคดีแพ่ง
คือเท่ากับว่ากรณีของคุณนุษย์เนี่ย
ต้องไปที่ต้นทางของห้างหุ้นส่วนจำกัดนี้
เพื่อจะไปหาหลักฐานในการมาสู้ว่าครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดนี้ก่อตั้งขึ้นมาทำธุรกิจมาอะไรมา
รวมทั้งมีชื่อสุรนุษย์เข้าไปด้วยเนี่ย

อะไรยังไง เขาไปเปิดบัญชีในนามของห้างโดย
คุณเป็นคน ทำหนังสือมอบอำนาจมอบอำนาจให้ใครไปไปไล่เช็คดู

เพราะว่าระหว่างทางที่เกิดเรื่องจนถึงปัจจุบันเนี่ยเอาจริงนะ
ตกงานอยู่ เงินเดือนก็ไม่มี ถ้าเป็นมีชื่อเป็นกรรมการอะไรในห้างหุ้นส่วนจำกัด ครับ ครับ
มันต้องมีอะไรนะทนายประกันสังคมต้องมีนู่นนี่
เออครับถ้า คืออย่างน้อยมันต้องมีข้อมูลบ้างว่าคุณ คุณมี มีผู้ถือหุ้นเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์ คุณคุณต้องไปสู้อย่างนั้นใช่ไหมเอออืม

ลงทุนด้วยอะไรบ้างคือห้างหุ้นส่วนจำกัดมันมีลงทุนสามอย่างเนาะ
หนึ่งแรงงานสองเงินและทรัพย์สิน คุณลงทุนประเภทไหน มันก็จะมีรายละเอียดบอก
คือถ้าไปสู้อย่างนี้พอสู้ได้
คือถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันมีคนปลอม อย่างน้อยต้นที่มาที่ไปมันไม่สุจริตแล้วเรา
เราไม่ได้เป็นคนทำธุรกรรมนั้นเราไม่เคยมีรายได้ไม่เกี่ยวข้อง
เราก็มีโอกาสที่จะชี้แจงต่อศาลสัมพากรได้ต่อศาลภาษีอากรได้นะครับ
แต่อย่างของคุณเอเนี่ยไม่แน่ เออ
เอาคุณนุษย์ผมสรุปก่อนนะ คุณไปซื้อคุณไปสู้เรื่องมีคนเอาเอกสารคุณไปปลอมใช้ ครับ

ในห้างหุ้นส่วนจำกัดนี้ ถ้าคุณสู้ได้ว่ามีคนเอาไปปลอมจริง ใช่ครับ

ดังนั้นคุณแทบไม่ต้องรับผิด ถ้าคุณพิสูจน์ได้ คุณสู้ได้ อ่า
นุษย์นุษย์ต้องอย่างนี้นะ ส่วนของคุณเอ เปิดบริษัทเอง ครับ
เปิดเองสั่งทำธุรกรรมเอง

เพราะว่าอะไรครับเมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบ
บอกมีการให้แอปไปด้วย เลขบัญชีทุกอย่างบัตรประชาชนให้ไปหมดทุกอย่าง ใช่
แบบนี้สารเคยพิพากษามาแล้วนะครับว่า คุณจะปฏิเสธความรับผิดอะยาก
เพราะว่าถือว่าคุณรู้อยู่แล้วหรือคุณอาจจะประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอ่า
ซึ่ง เป็นเรื่องที่ฟังยากมาก โดยเฉพาะคุณเอเนี่ยมีมีกิจการของตัวเอง
เข้าใจได้ว่าการทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ย่อมมีผลผูกพันตัวเอง
ไม่เหมือนคุณนุษย์นะคุณนุษย์บอกว่ามีคนปลอมปลอมจริงไม่จริงไม่รู้แต่ถ้าปลอมจริงคุณนุชรอด
แต่คุณเอไม่ใช่การปลอมไงยินยอมให้เขาทำธุรกรรมแทนตัวเองไง
ทีแรกผมคิดว่าน่าจะใกล้ๆเคียงกัน ไปไปมาฟังจากทนายเกิดผลเนี่ย ครับ
มันเคยมีตัวอย่าง ของสารที่ท่านมองว่า ก็คุณเปิดบริษัทแล้วคุณก็
คุณเปิดบริษัทคุณทำธุรกรรมคุณคุณยินยอมเซ็นเอกสารให้เขา
หนังสือมอบอำนาจไม่ได้อ่านสารมองว่าเป็นเรื่องของเจตนา
หรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงด้วยตนเอง
เท่าไหร่นะที่บอกไปเช็คมากับสรรพากรที่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาแน่ๆเพราะว่ามันยังไม่ถึงรอบบัญชีในการเรียกเก็บภาษี

พี่พิทักษ์ความจริงท่านผู้ชมฮะต้องต้องขอบคุณพี่พิทักษ์ด้วยนะฮะ
พี่พิทักษ์นายกสมาคมพิทักษ์ประชาราษฎร์เพราะว่า พี่ชายของคุณเอเนี่ยรู้จักกับพี่พิทักษ์
แล้วเขาทำงานช่วยเหลือด้านสังคมอยู่ก็เลยมาขอความช่วยเหลือ

เดี๋ยวจะให้ถามแต่ว่าเอาตรงคุณเอก่อน
คุณเอนี่ต้องก็ทำนองเดียวกับคุณนุษย์
เพียงแต่ว่าคุณเอจะปฏิเสธตรงนี้ยากเพียงแต่ว่าเมื่อกี้
คุยจากท่านฟังจากท่านโฆษกมันมีเรื่อง
การ จดแจ้งภาษีอากร น่าจะมีการปลอมแปลงเอกสาร

ถ้ามีการปลอมแปลงเอกสารหรือทำธุรกรรมที่มันผิดกฎหมาย

น้องนุชนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของคุณเอ บริษัทนี้บริษัทเรา เราเปิดเอง ไปหาให้เจอว่าคนในบริษัทคนไหน ครับ ครับ
เอาเอกสารไปทำนู่นนี่นั่นจนกระทั่งเนี่ยเขาจะเรียกเก็บหกสิบเจ็ดสิบล้าน
ตั้งจุดตรงนี้ไปหาให้เจอ เรื่องที่ว่าไอ้อะไรนะไปเปิดบัญชีหวังจะมีสเต ครับ
อะไรพวกนี้อันนี้ถือเป็นบทเรียนนะความจริงไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เพราะการที่ว่าจะไปทำบัญชีปลอมเพื่อจะไปกู้แบงค์อะไรพวกนี้
ไม่ใช่บัญชีปลอม มันก็ไม่ใช่บัญชีปลอมแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า
เราต้องรู้สิครับว่าถ้ามีเงินเข้ามามันคือรายได้
เมื่อมันมีรายได้มันก็มีโอกาสเสียภาษี
ถ้าคุณจะกู้แบงค์หนึ่งล้านหรือสองล้านบาท
แสดงว่าคุณต้องมีรายได้เกินล้านแปด
คือเอาละพอดีเวลามันน้อยผมขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะ
ก็คือต่อให้อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องบริษัทสองอันนี้เลยนะครับ
ทั้งสองท่านต่อให้เขาเอาเงินเข้าบัญชีที่
เปิดในวันนั้นเป็นบัญชีส่วนตัวนะ คุณก็ถือว่ามีรายได้นะ ก็ถือว่ามีรายได้
ไม่ใช่ว่าเงินเข้ามาแล้วแบบเราอยู่เฉยเราไม่เป็นไรเงินเราบัญชีเยอะจังเลยไปกู้แบงค์

ก็ต้องเก็บภาษีอยู่ดีแต่อาจจะไม่ถึงแปดร้อย
เพราะว่าเห็นบอกช่วยเหลือด้านชาวบ้านที่เดือดร้อนเดือดร้อนเรื่องประมาณอย่างนี้อยู่เยอะเลย
ใช่ครับใช่ครับแต่ผมไม่ไม่เคยเจอเคสแบบนี้ครับ
เคสแบบ แปดร้อยกว่าล้าน ใช่พอ พอน้องสองคน
เข้ามาเนี่ยมันก็มีเรื่องของภาษีนะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขากลัวเรื่องของการติดคุกติดอะไรอย่างนี้
ก็มีรายการเขาให้เบอร์มาก็โทรไปหา

ตอนแรกเขาไม่ยอมรับแต่ตอนหลังเขาก็คือคาด
เขาก็คือยอมรับเพราะว่ามันมีหลักฐานในส่วน
ว่าเขาเอาบัญชีไปหมุนจริง

ก็ฝากเตือน ประชาชนแล้วก็พี่น้องที่ที่คือคือยังไม่รู้ตรงนี้นะ
ขอเป็นอุทาหรณ์ครับผม ครับ

แต่มันเป็นอุทาหรณ์จริงนะครับเพราะว่า
จุดเริ่มต้นจากเรื่องที่ว่าเราอยากจะให้เอ่อ มัน สำคัญ
บัญชีเราดูมีเงินมีตัวเลขเข้ามาหน่อย

แล้วก็ไปหลงเชื่อเขานี่ให้ทั้งบัตรประชาชน
บัตรประชาชนน้องยังไม่ได้คืนเลยนะตัวจริงอะ
อันนี้ก็ไปติดต่อทางทางเขตทางอะไรได้นะ

อยากจะมีบ้านไปมาจะไม่มีทั้งบ้านจะไม่มีทั้งที่อยู่

ท่านผู้ชมคงได้เรื่องราวแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะวันนี้ขอบพระ
คุณนะฮะพรุ่งนี้พบกันใหม่บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ ครับครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง